ต่อกันด้วยเรื่องน่ายินดีไปเลยแล้วกันค่ะ

หลังจากที่ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะ
เจ้าตัวค่ะก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องงานแต่งงานด้วยค่ะ

เข้าพิธีวิวารับปีใหม่เลยทีเดียวค่ะ

คบหาดูใจมายาวนานถึงสิบสองปีเลยค่ะ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้มาอัปเดตความพร้อมงานแต่งงานที่คืบหน้าไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โดยได้เลิกดีค่ะวันพุธที่ สิบสาม มกราคมที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้
ส่วนรายละเอียดของงานว่าที่เจ้าบ่าวนั้นอยากจะให้ออกมาแบบเรียบง่ายค่ะ
พร้อมกับรับนะคะว่าตอนนี้ตนเองหันมาดูแลผิวพันธุ์เพื่อวันพิเศษที่ใกล้จะมาถึง
และที่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนั่นก็คือเรือนหอค่ะ
ทุ่มทุนสร้างแบบสุดได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
พร้อมต้อนรับว่าที่ภรรยาเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
แต่งก็สิบสามมกรานะครับ
วันพุธนะฮะที่สถานที่ก็เคมปินสกี้ครับ
เต็มตัวถึงไหนตอนนี้ต้องบอกว่าจริงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
เพราะว่าการ์ดยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยครับ
ปัญหาก็แล้วมันก็ใกล้แล้วเหมือนกันก็กังวลอยู่เหมือนกัน
ถ้าในความคิดผมนะผมว่างานแต่งงานมันก็คงจะแบบ
อะไรที่มันดูสะอาดสะอาดดูบริสุทธิ์
พอเราจะแต่งงานเราก็รู้สึกว่าอยากให้วันงานออกมาคือแบบดีที่สุดทุกอย่างนะครับผม
แล้วก็คุณดอยเขาก็อยากจะแบบกระทรีดเข้าคอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย

ก็เยอะครับก็ผมว่าเดี๋ยวนี้ปลูกบ้านมันก็หลายตังค์มันก็เป็นสิบล้านอยู่แล้วครับผม

คือจริงเราก็ตั้งใจว่าคงจะอยู่บ้านหลังนี้ไปนานเหมือนกันนะครับ
ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่านั้นเอง
แหมบันเทิงตอนเที่ยงแบบนี้มีแต่เรื่องน่ายินดีนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบีมอีกหนึ่งรอบด้วยละกัน
สเต็ปต่อไปค่ะก็คงต้องลุ้นเรื่องมีทายาทนะคะ